เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่ามันน่ากลัวจริงเพิ่งเห็นเหตุการณ์แถวสายใหม่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
เด็กผู้หญิงคนนึงเดินมากับคุณแม่แล้วมีผู้หญิงคนนึงที่ว่าโอ้โหไปโมโหอะไรมา
อยู่ดีเอามีดไป ปักลงไปที่เด็ก

ผู้ชายคนนึงเนี่ยไปยืนกดเงินอยู่ ทำไมคะ?
อยู่ดีถูกคนเมาเนี่ยเดินเข้ามาแล้วแทงเขาทางข้างหลังนะฮะ
จ้วงแทงใส่เลยฮะ
เจ็บหนักนะครับนี่เจ้าหน้าที่ต้องพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเลยนะครับ
ถูกคนร้ายใช้มีดแทงเขาทางด้านหลังนะฮะ
ตอนไปยืนกดเงินนะฮะยืนกดตู้เติมเงินนะฮะ
หน้าร้านขายยาแห่งหนึ่งในซอยท่าสินค้า

คนเจ็บชื่อนายวิชัยคำทองสุขนะฮะ หมดสติไปเลยนะนี่ฮะ
ตู้เติมเงินตรงนี้นะครับนี่กองเลือดโอ้โหดูสิฮะ
คือหลังจากถูกแทงเข้าไปเนี่ยทางคนเจ็บวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากบ้านญาตินะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากตู้เติมเงินตรงนี้ประมาณสองร้อยเมตร
ญาติญาติก็โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับ
คนก่อเหตุชื่อนายธเนธเสิร์ชวิชาชื่อเล่นชื่อแม็กซ์
ตำรวจตามจับได้นะฮะหลังจากก่อเหตุไม่นาน
นี่ในสภาพเมานะครับ พูดจาวกวนไม่รู้เรื่องดูสิฮะ
เป็นยังไงคือได้แท่งเพิ่น รู้ครับเมาครับ หูจักเพิ่นบ่ บ่ครับ เคยมีเรื่องกันบ่ครับ บ่ครับ ตอน
ไม่รู้จักไม่มีเรื่อง เมาแล้วไปแทงเขาดูสิ
ทุกผู้ชม คือเราไปยืนกด เงิน อะไรก็ แล้วแต่ เนี่ย เขายืนเติมเงินอยู่บ่ แล้ว เจ้ามามา จังได
ทำธุระอยู่แถวตู้ต่างต้องยืนหันหลังอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ นี่เราก็ยืนหันหน้าเข้าตู้อะ
ใครจะไปคิดว่าจะมาเจอแบบนี้แล้วพี่อุ๋ย
นึกถึงวันนั้นเลยที่น้องเด็กนักเรียนหญิงอะ

นี่เข้าหลังเลยนะฮะ วันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าว
ของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับที่กาลสินนะฮะที่เกิดเหตุ
ก็เป็นตึกแถวสองชั้นห้าคูหานะครับ นี่ฮะ ร้านยาตรงนี้นะครับ
มีตู้สีส้มส้มนี่อยู่คราบเลือดยังติดอยู่แถว
ข้างหน้าเลยนะฮะมีรอยเลือดหยดจากตู้เนี่ยไปถึงบ้านของ
ญาติญาติของคนที่เขาถูกแทงแล้วเข้าไปขอความช่วยเหลือนะครับ
เจ้าของร้านยาเจ้าของตู้เติมเงินนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยปิดหน้าร้านไปแล้วนะครับ
หน้าร้านไม่มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับแล้วไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดนะฮะ
ส่วนเจ้าของร้านชำที่อยู่ติดกับที่เกิดเหตุบอกว่าช่วงเกิดเหตุร้านขายยาปิดแล้วแต่ร้านขายของชำของเขายังไม่ปิดนี่ฮะคุณกิติพัฒน์นะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเห็นคนเจ็บวิ่งผ่านหน้าร้านไป ซึ่งกล้องวงจรปิดของร้าน บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
นี่ฮะ นี่ดูคนก่อเหตุเดินมาเห็นไหมนี่ฮะ เมามาเลย ทำอะไรตกก็ไม่รู้ นี่เนาะ

มีดอะนี่ไง อ่านี่ไงนี่ เห็นไหมเนี่ย นั่นไงเห็นไหม นี่เห็นไหม
แล้วสักพักนึงอะ ไปแทงเขาอะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่คนเจ็บเนี่ยเขาวิ่งจับคอเอามือเนี่ยจับที่คอคำที่คอ
ขวัญรู้แล้วพี่อุ๋ยคือลักษณะเหมือนเขาเอามีดเสียบซ่อนเอาไว้ในกระดาษ
เนี่ยแล้วเหมือนกับเขาเอากระดาษพับเก็บแล้วเอามีดไว้อยู่ตรงนั้นน่ะ
เมื่อกี้อ่าแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าไปแล้ว รีบขายให้รีบให้ไปอะไรประมาณ มีภาพตอนที่คนเจ็บเขาวิ่งผ่านร้านไหม
โดยเอามือจับที่คอ นี่ออกไปแล้วนะ อันนี้แล้วก็นี่ไปแล้วผู้ก่อเหตุไปแล้ว
เอาฟังเสียงก่อนนะฮะฟังเสียงเจ้าของร้านนะฮะเจ้าของร้านชำ
เห็นตรงนี้แล้วครับ ใช่ใช่ น่าจะน่าจะ แล้วก็มาถอดรองเท้าตรงนี้ ค่อยวิ่งไป แล้วพี่มารู้อีกที
อนไหนว่าเขาถูกแทงครับ
พี่เขามาจากบ้านนู้นแหละแล้วมาดูเหตุการณ์เนอะ ญาติเขาย้อนกลับมา

ใช่ครับ ไม่ได้ยินอะไร

ครับ เมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นภาพตรงนี้คือ
ร้านค้าในหมู่บ้านนะฮะช่วงหกโมงเย็นก่อนเกิดเหตุหนึ่งชั่วโมงนะครับ
คนก่อเหตุไปซื้อเหล้านะฮะที่ร้านค้า
พกมีดไปด้วยค่ะอ่าแล้วก็มีทำมีดหล่นนะฮะ
ก้มลงหยิบยัดใส่กระเป๋ากางเกงใหม่ ช่วงจ่ายเงินก็ยังเอามีดเนี่ยมาถือเล่น
แม่ค้าเห็นมีดก็รีบทอนเงินให้เลย ซึ่ง
ในแม็กซ์นี่โอ้โหกว่าจะออกจากร้านไปก็นี่ฮะ ยืนอยู่นี่ลีลาลีลา
แม่ ทำไมไม่หกล้มแล้วมีดแทงขามั้งก็ไม่รู้นะ
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ ทุ่มครึ่งนะครับก่อนเกิดเหตุครึ่งชั่วโมง
คนเจ็บนะฮะคุณวิชัยนะครับขี่จักรยานมาตามถนนในซอยท่าสินค้า

ไปแถวบ้านหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านของในแม็กซ์ฮะคนก่อเหตุ ผ่าน
ไปสามนาทีจะเห็นคุณวิชัยเนี่ยขี่จักรยานออกมา ทางเดิมนะครับเพื่อ
ไปที่ตู้เติมเงินแล้วก็ถูกแทง
ซึ่งตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเขาไปกดเงินไปเติมเงินหรืออะไร แล้ว

หรืออะไรยังไงกันต้องรอทางคนเจ็บอาการดีขึ้นแล้วพอจะให้
ปากคำได้ก่อนนะครับ ส่วนคนก่อเหตุก็ยังเมาไม่รู้เรื่อง
คนก่อเหตุนะครับเพื่อนของในแม็กซ์นะครับบอกว่าบ้านที่นายวิชัยขี่จักรยานเข้าไปเนี่ย
เป็นบ้านของคนรู้จักกับนายวิชัยคนเจ็บ ซึ่งคนเจ็บเขามักจะไปดูไก่ชนบ้านนั้น
แม็กซ์ไม่ได้เข้าไปที่นั่นนะฮะเพราะว่ามาที่บ้านของเพื่อนของในแม็กซ์ที่เล่าให้เราฟังก่อน
นี่เพื่อนของในแม็กซ์นะครับ หลังเกิดเหตุในแม็กซ์เนี่ยมาบอกกับเพื่อน บอกนี่มีคนถูกแทงนะ
แถวร้านขายยาที่มีตู้เติมเงินแต่ไม่ได้บอกเพื่อนว่าตัวเองนั่นแหละไปแทงเขา
เพิ่งมายอมรับตอนหลังว่าไปแทงเข้ามา เพื่อนก็เลยบอกเอาไปมอบตัวซะ แล้วเอามีดที่ก่อเหตุไปด้วย
ซึ่งมีดที่ก่อเหตุเนี่ยยังมีเลือดติดอยู่เลย ตอนที่เอามีดมาให้เพื่อนดูนี่ฮะ
แม็กซ์บอกไม่พอใจไปซื้อข้าวสารที่บ้านคนเจ็บแล้วไม่ยอมขายให้
ทั้งทั้งที่มีเงินนะจะไปซื้อ แล้วยังมีปมแค้นในอดีต
ที่เคยมีเรื่องกันตั้งแต่สมัยอยู่ในเรือนจำเขาเคยอยู่ในเรือนจำด้วยกัน
อันนี้เพื่อนของในแม็กซ์บอกนะฮะ ค่ะ
เหตุอยู่น้ำผมไหมบ้านหลังนี้ ไปเห็นงานน้ำกันมา
แสดงว่าคนก่อเหตุเขาเห็นคนนั้นมานี่เขาก็เลยตามไป

แต่ไม่ได้ไปเจอกันตรงนั้นใช่ไหม บ่ครับ ไปเจอกันบน แล้ว

ให้ผู้ใดหูบ่ยังทั้งสิ้นเลยนะครับ
พ่อของคนเจ็บนะครับบอกว่าเมื่อวานตอนทุ่มกว่าลูกชายขี่จักรยานไปร้านขายยาเพื่อไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับ
แล้วตอนกลับมาเนี่ยก็วิ่งเอามือปิดคอมาล้มฟุบอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะ
สักพักเพื่อนบ้านก็วิ่งมาตามในบ้านบอกว่าลูกชายถูกแทงจุดที่ถูกแทงเนี่ยเป็นลำคอนะครับ
ซึ่งมีเส้นเลือดใหญ่ด้วยนะครับเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
นี่ฮะ ตอนที่ขี่จักรยานไปนะครับ ซึ่งพ่อบอกว่าตกใจมากนะฮะ
ลูกชายวิ่งมาถึงบ้านเนี่ยมาขอความช่วยเหลือก็ล้มฟุบไปเลย

พ่อบัด มีตั้งแต่ลูกซุม

เลาเว้าว่าบ่เลาเว้าว่าเลาถูกผู้ใดแทง
สพเมืองกรสินคุมตัวในแม็กซ์ไว้ได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
ส่วนอาการคนเจ็บตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์
อย่างใกล้ชิดนะครับยังไม่สามารถให้การอะไรได้